เอาละครับตอนนี้นะฮะเมนูแปลกๆก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วทั้งหมดตรงนี้เลยนะ
เรามาทัวร์เมนูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

อันนี้คือพระยาสุกรนอนในสวนพลู

หัวใจดวงเบอร์เลอร์ขนาดเนี้ย สุดท้ายอันนี้
อันนี้คือเมนูพิสดารก๋วยเตี๋ยวส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวส้มตำอะเราจะมาเริ่มกับเมนูก๋วยเตี๋ยวส้มตำก่อนนะฮะ เอาไว้ตัวเห็นแม่ค้าส้มตำไหม

อ่าเดี๋ยวขอ ลองชิม หน่อยนะ เอาละทีนี้ชิมก่อนกินหรือยังครับ

คือส้มตำเลยล่ะ ใช่แน่นอนแต่พี่มีก๋วยเตี๋ยว
เข้ากับส้มตำได้ดีจริงๆนะเนี่ย แปลกและอร่อย แรงบันดาลใจใช่ไหมแรงบันดาลใจของการคิดเมนู นี้ขึ้นมาเกิดได้ไง แน่นอน เออ อืม พี่เห็นเขาขายเขาขายส้มตำส้มตำ โอ้ย อืม

ไม่ด่าว่า มันด่าว่า ไอ้บ้า มึงบ้าแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอมึงยังจะบ้าต่อไปอีก
ผมนั่งร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่าเลย

ถูกต้องมันไม่ออกมันอั้นอยู่นี้อั้นอยู่สามเดือน

สามเดือน สามเดือน

วันนั้นพี่อารมณ์ดีพี่ก็เลยเฮ้ย พี่ก็เลยวิ่งไปซื้อมะละกอแครอทมาถึง ตามให้มันกินกันเลย อ่า
เฮ้ยมันนึกว่าต้องเอาไปคกมา

มะม่วงอะมะม่วงอยู่ไหนอันนี้มะม่วง นี่แหละเอาเอาเอาเหมือนกันเลย
ลองดู คล้ายๆแบบยำมะม่วงที่เรากินกับปลาสลิดอะไรเงี้ย มายำไป
ปลาไอ้ปลานั่นน่ะ นั่นใช่ไหมใช่แต่ว่าของพี่เนี่ยมันเป็นแบบ พี่พยายามคิดอะไรที่แบบ
อย่าไปให้เหมือนชาวบ้าน ต่อต้องแตกต่างเพราะปกติเราก็แตกต่างเขาอยู่แล้ว ต้องแตกต่าง
อืมเราก็ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว นี่นะฮะ อ้าว ใช่ฮะ อืม
นี่ก็อร่อยคล้ายกับยำมะม่วงที่เรากินกับปลาสำลีแดดเดียวอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม อารมณ์เหมือนกันเพราะว่าความหอมความเปรี้ยวของมะม่วงเนี่ย ถูกต้อง
มันลงตัวกลมกล่อมจริง เอาต่ออันนี้ ใช่ อ้าวอันนี้อันนี้เมนูเจ๋ง
ถังตำจังกระดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศอ่า
ไม่ต้องปรุงเลยรสชาติเข้มข้น แต่ถ้าเกิดคนอยากกินเผ็ดเติมเอา
เผ็ดก็พอ เอออันนี้อยู่เลย พอเลย อันนี้แหละ ตัวที่แบบว่า
วาเลนไทน์บอกรักมาหลายคู่เห็นว่าถั่วพูไม่ลวกเนี่ย อืม
เดี๋ยวดูสิเอาเป็นว่าเดี๋ยวกินถั่วพูคุณน็อตจะต้องบอกว่าเฮ้ย
พี่มันจะเหม็นเขียวหรือเปล่าเออที่นี่ไม่ใช่เพราะน้ำพริกที่เราเนี่ย
เผาเองมันถึงดับกลิ่นได้ อ๋อเหรอเครื่องเทศของมันเหรอ
ทำให้ดับกลิ่นถั่วเหม็นเขียวถั่วพู ถูกต้อง โอ้ เป็นไง
พริกเผาหอมมากจริงจริงแต่จริงจริงถั่วพูยังเหม็นเขียวอยู่นะ
แต่ความหอมของพริกเผาเนี่ยมันดับกลิ่นเหม็นเขียวของถั่วพูหมดเลย
เคี้ยวกันรวมกัน แล้วการที่เราเราไม่เอาถั่วพูไปลวกอะ
ทำให้มันมีความกรุบกรอบถั่วพูอยู่ด้วย ถูกต้อง
พฤศจิกายนมึงจะต้องเจ๋งแน่นอนโหพี่เปิดปุ๊บ พี่ขายสามวันเลิกเลย คนเต็มร้านเลย ขายพี่ขายจนเป็นลมลูกน้องพี่เป็นลมตอนแรกพี่ขาย เป็นยังไง เอ้าขายไม่ดีไม่มีคนกินเลย จริงเหรอ
เรือพี่ ทำเป็นตลาดน้ำไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวเรือ เออ

พี่ออกมาผมเฮ้ยพรุ่งนี้ผมเลิก
ผมไม่ขายผมไม่ขายผมเหนื่อยผมไม่ขายแล้ว

ไม่ไหวจริงๆแล้วเมียไม่ยอมเมียขายอีกเก้าวัน
ล้ม ทีนี้ล้มป้าย ล้มป้ายปากซอยหยุด
ไม่ ขายเลย หกเดือนหยุดไปสามเดือน
พี่ก็คิดใหม่ เอาวะเปลี่ยนใหม่เลิก
ยกจากก๋วยเตี๋ยว ตลาดน้ำเรือ
ขึ้นปกเปลี่ยนชื่อใหม่ก๋วยเตี๋ยวเรือนแพ
เปิดใหม่วันที่หนึ่งมีนาคม

ทีนี้พี่ก็ไล่มาเรื่อยเลยเปิดคนก็นั่นทุกวัน

สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีถนนหรอกแถวเนี้ย อืมเป็นยังไงใต้ดิน

ก็ทำมาหากินกับโซนนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ถูกต้อง
ก๋วยเตี๋ยวก็ขายดิบขายดีขายดีจนต้องปิดร้าน
ก็ต้องกลับมาขายใหม่เพราะเรา ใช่เพราะคนลูกค้าลูกค้าเข้ามาเยอะ

จะเดินทางมาร้านพี่ตอนนี้มายังไง
ถ้าเกิดร้านพี่เนี่ยตั้งอยู่ซอยถนนสวนผัก

เข้าจากด้านถนนกาญจนาตรงโตโยต้าเนี่ย

แต่เสียใจนะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพไม่มีสาขา

เรียกว่าชิมไปขำไปกับความเฟรรี่ของพี่ตุ้มใช่ไหมล่ะคะ
แต่นอกจากพี่ตุ้มจะเป็นพ่อค้าสายฮาแล้ว
ให้คุณผู้ชมได้ทานก๋วยเตี๋ยวฟรีกันอีกด้วย
เพียงแค่คุณผู้ชมตอบคำถามใต้โพสต์ในแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่องว่า
เตี๋ยวพัดพระถังซำจางกับดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศ

ทางรายการจะสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้องจำนวนห้ารางวัล
เพื่อรับกิฟเวอร์เชอร์รับประทานเซ็ตก๋วยเตี๋ยวแปลกฟรี

สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ
จนถึงวันพุธ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เวลาเที่ยงตรงเท่านั้นค่ะ
และตอนนี้เราก็ให้คุณผู้ชมได้พักกันก่อน
ด้วยการไปชมช่วงใหม่ของรายการที่คุณนนท์และเชฟสุดหล่อมากความสามารถ
จะเข้าครัวปรุงเมนูเส้นให้คุณผู้ชมได้ทำตามกันค่ะ
เรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น เอาละครับในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงใหม่ของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับ
ช่วงนี้ผมจะมาชวนคุณผู้ชมเนี่ย
ทำเมนูเส้นง่ายที่สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับผม
วันนี้เลยชวนเชฟสุดหล่อครับ
มาร่วมปรุงเส้นเป็นเรื่องกับเรานะครับ
ขอเชิญเชฟตูนทัชพลชุมดวงครับ
สวัสดีครับเชฟ ตูน ครับโอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น็อตครับ สวัสดีครับ ผม
นี่ติดตามพี่น็อตเป็นประจำนะครับ
ขอบคุณครับกลับ เมนูวันนี้เป็นอะไรดีครับ ครับผม วันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ
เวลาทำแกงอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เราต้องเริ่มจากการผัดพริกแกงกับน้ำมันก่อน

แล้วก็แนะนำถ้าใช้ไก่เนี่ยใช้เป็นส่วนสะโพกหรือส่วนน่อง

จะนุ่ม ยิ่งเวลาเราไปเคี่ยวกับน้ำแกงเนี่ยครับมันจะยิ่งนุ่มแล้วครับน้ำแกงเนี่ยซึมเข้าเนื้ออร่อย ปกติข้าวซอย
จะต้องใส่กะทินะครับแต่วันนี้ผมมีสูตรเด็ด

ผมมีนมข้นจืดคาเนชั่น
เข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครครับนี่

เราต้องมานั่งคันมาทำอะไรเสียเวลาอีก
ดีกว่าตรงที่ว่านมข้นจืดเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย
ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเคี่ยวไปเรื่อยนะครับ

เป็นเส้นกลมนะครับแล้วก็เป็นเส้นแบน

เข้มข้นได้ที่แล้วนะครับ

เขาก็เลยเอาอาหารพื้นบ้านของเขามา

ก็เลยเอากะทิมาใส่ใน

เลยกลายเป็นข้าวซอยที่โด่งดังจนถึงทุกวันนี้

ดูซิว่ารสชาตินี่จะสวยเหมือนหน้าตาหรือเปล่า

ใช้นมข้นจืดแทนกะทิก็ดีเหมือนกันนะ

คุณผู้ชมนะน่าจะมีนมข้นจืดคาเนชั่นติดบ้านมันก็ดีนะ

ต้องติดตามเราสองคนนะครับในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะครับ

เราขออนุญาตไปทานเมนูนี้ให้หมดก่อนนะครับผม
ได้ครับผม อ่า เอาเลยครับผมมา